รองเท้าวิ่งก็จะมีเรื่องของการรับน้ำหนักของเท้าได้ดี

วันนี้จะเป็นเรื่องราวของการรองรับน้ำหนักอย่างไร

เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของนักวิ่ง
เพราะเป็นรองเท้าที่ถูกออกแบบมาให้ใส่สบาย
รองรับทุกลักษณะของรูปเท้า

ตั้งแต่ระยะสั้นจนถึงฟูมาราทอน

เข้าไปในทุกจุดของรองเท้า
แบ่งเป็นสาม สามส่วนคร่าวๆนะครับผม
จะมีทั้งในส่วนของหน้าผ้า
หน้าผ้านี่ ถ้าดูในช่วงของหน้าผ้าในส่วนข้างหน้าครับ
เป็นหน้าผ้าประเภทที่ยืดได้ดีมากๆนะครับผม
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นหน้าผ้าที่ขึ้นมา
เพื่อช่วยในการกระชับกระชับช่วงอุ้งเท้านะครับ

ก็จะช่วยช่วยเสริมสร้างความมั่นคงได้อย่างดีนะครับ

ใส่แล้วจะมีความรู้สึกว่า
ข้างหลังเนี่ยค่อนข้างแน่นให้แรงตอบสนองสูง
แต่ถ้าใครที่เป็นคนที่ชอบในการลงหน้าเท้าเป็นหลัก
ข้างหน้าเนี่ยจะนุ่ม และคนที่ลงหน้าเท้าเนี่ยจะชอบมากๆนะครับ
ส่วนด้านหน้าเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการยึดเกาะ
แต่ส่วนข้างหลังเนี่ยจะเป็นยางที่แข็ง

เพราะว่าคนส่วนมากที่เขาลงส้นเท้า

จะมีมันจะมีมากกว่าน้ำหนักตัวประมาณ สองถึงสาม เท่า
ส่วนนี้ถ้าไม่ใช่ยางที่แข็งพิเศษจริงๆ

ก็ใส่ใส่ยางพิเศษขึ้นมา
การลงเท้าของนักวิ่งที่แตกต่างกัน
รวมถึงความชื่นชอบด้วยว่าชอบรองเท้าการวิ่งสไตล์ไหน
เพราะฉะนั้นการเลือกซื้อรองเท้านี่แหละค่ะ

ก็ควรจะเลือกเทคโนโลยีให้เหมาะสม

จะได้ออกกำลังกายอย่างสนุกสนานนะคะ

ก็ต้องวางแผนการซ้อมให้ดีด้วยนะคะ
ไม่งั้นอาการบาดเจ็บอาจจะมาเยือนแบบไม่ทันตั้งตัว

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน